คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากรณีที่มีคนร้ายลักทรัพย์ภายในบ้านพักของตระกูลกฤษดากรนะคะ
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แล้ว
คนร้ายเป็นคนงานในบ้านพักหลังนี้แหละค่ะซึ่งลาออกไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
โดยรับสารภาพนะคะว่านำทรัพย์สินที่ได้ขโมยไปไปขายที่โรงรับจำนำเพื่อนำเงินไปใช้จ่าย
แล้วก็นำไปต่อเติมบ้านของตัวเองที่กำแพงเพชรค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยว่าตำรวจสืบสวนนครบาลสามารถติดตามจับกลุ่มสองคนร้ายที่ก่อเหตุลักทรัพย์สินภายในบ้านของหม่อมหลวงชโยธิตกฤษดากร
น้าชายของนางสาวจิตภัทรกฤษดากรอดีตแกนนำกลุ่มกปปสภายในซอยรามคำแหงสิบสอง
จับกุมได้ที่บ้านพักในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ โดยคนร้ายทั้งสองเป็นสองสามีภรรยา เป็นอดีตคนงานในบ้านหลังดังกล่าวนะคะทำงานมาได้ประมาณสี่ปี ก่อนจะลาออกไปเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพ ว่าเป็นผู้ลักเอาทรัพย์สิน เช่นนาฬิการูต่างหูของมีค่าอื่นๆจากบ้านหลังดังกล่าวไปจริง โดยนำไปจำนำไว้ที่โรงรับจำนำหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร ส่วนเงินที่ได้จากการจำนำทรัพย์สิน ได้นำไปใช้จ่ายและต่อเติมบ้าน
ให้พ่อของผู้ต้องหาที่จังหวัดกำแพงเพชร
ซึ่งขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลและติดตามทรัพย์สิน
ที่ถูกนำไปจำนำกลับมาให้ผู้เสียหายนะคะ
สำหรับคดีลักทรัพย์สินบ้านกฤษฎากรครั้งนี้เกิดขึ้น
เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งพนักงานสอบสวนนครบานหัวหมากได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนร้ายก่อเหตุลักทรัพย์สินภายในบ้าน
ซึ่งมีนาฬิกายี่ห้อดังพร้อมเครื่องเพชรหลายรายการ
รวมมูลค่าประมาณ สิบห้า ล้านบาท
ซึ่งตำรวจใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนเพียงหนึ่งวันเท่านั้นค่ะ
ก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้